คราวนี้คุณผู้ชมครับไทยรัฐทีวีจะพาคุณผู้ชมไปดูข้อเปรียบเทียบกันนะครับว่า
เรื่องที่ถูกพูดถึงมากที่สุดสำหรับร่างรัฐธรรมนูลของอาจารย์มีชัยคือ

หยิบบทเฉพาะการของฉบับอาจารย์มีชัยเทียบกันกับรัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เนี่ย

ถ้าหากว่าเราไปดูกันก่อนครับสำหรับการแก้ไขเพิ่มเติมเนื้อหาของรัฐธรรมนูญนั้น
รัฐมนูญฉบับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นั้นนะครับระบุว่า
จะต้องถูกเสนอแก้ไขโดยคอรมอสสเป็นผู้เสนอการแก้ไขนะครับ
หรือประชาชนครับจะต้องมีประชาชนไม่น้อยกว่า ห้าหมื่น คนเสนอขอแก้ไข
โดยจะต้องมีการตั้งญัตติ สาม วาระ วาระ สาม ต้องมีคะแนนเห็นชอบมากกว่า
นี่คือสรุปใจความสำคัญของบทเฉพาะการในเรื่องเกี่ยวกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ฉบับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับ
ที่เป็นแบบนี้คราวนี้มาดูของฉบับอาจารย์มีชัยบ้างว่ารูปร่างหน้าตานั้นเป็นอย่างไร
หลักๆแล้วใจความก็จะคล้ายๆกันแต่ว่าอาจจะแตกต่างในเรื่องของรายละเอียดปลีกย่อยนะครับ
คอรมสสเป็นคนเสนอแก้ไขเช่นเดียวกันครับ
ประชาชนไม่น้อยกว่า ห้าหมื่น ชื่อนั้นเสนอขอแก้ไข
สสทุกพรรคต้องเห็นชอบด้วยอย่างน้อยคือร้อยละสิบนะครับ
นี่แหละครับเป็นการเพิ่มกฎเกณฑ์กติกาเข้าไปดังนั้นการจะแก้ไข
เนื้อหาของรัฐธรรมนูญนั้นไม่ง่ายครับฉบับของอาจารย์มีชัย
ก็ต้องเห็นชอบด้วยมีการตั้งยติสามวาระเช่นเดียวกัน
วาระสามนั้นต้องมีคะแนนเห็นชอบมากกว่า

ถ้าหากจะมีการแก้ไขเนื้อหาของรัฐธรรมนูล
เรื่องเกี่ยวกับคุณสมบัติของผู้ดำรงตำแหน่งตามรัฐธรรมนูล
หรือเรื่องเกี่ยวกับพระมหากษัตริย์ตรงจุดนี้ต้องทำประชามติครับ
นี่คือการสรุปเนื้อหาสำคัญของบทเฉพาะการเรื่องเกี่ยวกับการเสนอขอแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับ
ฉบับของอาจารย์มีชัยเปรียบเทียบกันกับฉบับรัฐมนูลในปี สองพันห้าร้อย

เรามาดูเนื้อหาอื่นกันต่อครับคุณผู้ชมเราพบว่าถ้าหากว่าเราไปดูไส้ในของบทเฉพาะการนี้นะครับ
เฉพาะการรัฐมนูลในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ กำหนดให้สภาร่างรัฐธรรมนูญนั้น
และคณะกรรมธิการยกร่างรัฐธรรมนูลสิ้นสุดลงในวันประกาศใช้รัฐธรรมนูล
และห้ามไม่ให้ลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นสสหรือดำรงตำแหน่งสวภายใน สอง ปี
นับแต่วันที่พ้นจากตำแหน่ง
เพื่ออะไรครับ เพื่อป้องกันผลประโยชน์ได้เสียนั่นเองนะครับ
ในขณะที่บทเฉพาะการของฉบับอาจารย์มีชัย
ให้คณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญนั้นอยู่ปฏิบัติหน้าที่ต่อไปอีก แปด เดือน
นี่ก็เลยเป็นจุดเปลี่ยนนะครับตัวเลขจากสูตรเดิมหกบวกสี่บวกหกบวกสี่
กลายมาเป็นหกบวกสี่บวกแปดบวกห้า
เลขแปดคือตรงนี้ครับการทำกฎหมายลูกนั่นเอง
เพื่อจัดทำร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูลและกฎหมายอื่นที่จำเป็นให้แล้วเสร็จ
แต่มีจุดที่เหมือนกันกับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ คือห้ามกรรมการร่างรัฐธรรมนูญ
ดำรงตำแหน่งทางการเมืองภายใน สอง ปีครับ นี่คือจุดเหมือน
ส่วนบทเฉพาะการของรัฐธรรมนูลปี สองพันห้าร้อย
ที่กำหนดระยะเวลาการเลือกตั้งสอสอต้องให้เสร็จภายใน เก้าสิบ วัน
บทเฉพาะการของอาจารย์มีชัยนะครับกำหนดระยะเวลาเลือกตั้งเพิ่มเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ วันครับ
ขณะที่มาของสวในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ก็มีทั้งสรรหาและเลือกตั้งนะครับ
โดยสวสรรหามีวาระ สาม ปี สามารถเป็นติดต่อกันได้ครับ ไม่ห้ามเว้นวรรค
ส่วนสวเลือกตั้งห้ามผู้ที่เคยเป็นสวในปี สองพันห้า
มาดำรงตำแหน่งในการเลือกตั้งครั้งแรกของรัฐธรรมนูลปี สองพันห้าร้อย
ส่วนบทเฉพาะการของอาจารย์มีชัยนะครับ ร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้
ไม่ได้ห้ามอดีตสวลงสมัครเอาไว้ เพราะครั้งนี้เป็นการเลือกทางอ้อมจากกลุ่มอาชีพต่าง
นั่นเองครับ นอกจากนี้ในบทเฉพาะการปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ก็กำหนดให้คณะรัฐมนตรี
รวมถึงคณะมนตรีความมั่นคงแห่งชาติหรือคมช.
พ้นจากตำแหน่งทั้งคณะเมื่อมีคณะรัฐมนตรีที่ตั้งขึ้นใหม่เข้ารับหน้าที่นะครับ
แต่ว่าบทเฉพาะการของอาจารย์มีชัยนั้น ยังคงให้อำนาจของหัวหน้าคสช.
มีผลบังคับใช้ตามรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ต่อไป
แม้จะประกาศใช้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่
และยังให้สภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศหรือว่าสปท.
อยู่ปฏิบัติหน้าที่ต่อไปอีกหนึ่งปี
เพื่อดำเนินการปฏิรูปต่อเนื่องนั่นเองนะครับ
สิ่งที่เหมือนกันในบทเฉพาะการของทั้งรัฐธรรมนูญฉบับปี
และร่างรัฐธรรมนูญฉบับอาจารย์มีชัย
คือการเขียนนิรโทษกรรมให้กับผู้ที่ทำปฏิวัติรัฐประหารนั่นเองนะครับ
นี่คือการสรุปเปรียบเทียบให้เห็นนะครับ
เนื้อหาบทเฉพาะการของฉบับปี ห้าสิบ กับฉบับของอาจารย์มีชัยนี้
มีลักษณะคล้ายกันอย่างไรแตกต่างกันอย่างไร

ร่างของอาจารย์มีชัยนั้นจะผ่านความเห็นชอบของประชาชนไปได้หรือไม่
เพราะว่ามีหลายกระแสวิพากษ์วิจารณ์รวมทั้งหลายฉายาด้วย
สำหรับร่างรัฐธรรมนูญฉบับของอาจารย์มีชัยนะครับ